มันจะต้องเซวชาเหนียช่างโลกสวย

ขอโทษแล้วกันที่เป็นขยะสายบุญขอโทษ
ขอโทษพวกโลกสวยแล้วกัน

มีทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ว่าถามว่าเอาบุญมาอ้าง

เราถามกลับกันมันห้ามกันไม่ได้หรอก

คือว่า น้องผู้หญิงเดดี้เนี่ย

คุยกับพวกทีมงานไว้แล้ว

แต่ถามว่าพันคันมันถึงอยู่แล้วไปกันพันคันแน่นอน

หลักหมื่นมึงมึงไม่เต็มถนนเหรอ

คือความชอบเรามันตรงกันแค่นั้นเอง
คือเราชอบรถสองล้อชอบแต่งรถสองล้อ

มันก็จังหวัดมันก็รวมกันทุกจังหวัดนั่นแหละ

เดี๋ยวก็มีพวกโลกสวยหาว่าบุญมาอ้างอีก

ถามว่ามึงมันมีพวกแบบว่ามีถามกลับมา
บอกว่าทำไมไม่เอารถใหญ่ไป
อย่ามาอ้างว่ามึงต้องมึงไม่มีตังค์ซื้อรถใหญ่

ที่วันที่สองที่เขาไปบริจาคช่วยที่สุพรรณ
คือเขาก็ไปช่วยชาวบ้านที่ไฟไหม้

ผมไม่ไม่ไม่ไม่เห็นมีข่าวมาออกเลย

เขาก็เลยออกลูกว่ามันเดือดร้อน

ถูก

สหายสร้างวัดศึกผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ

พวกกรรมการวัตโกเขาก็ช่วยแชร์

ใช่เพราะความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน

จะให้ผมไปทำยังไงอะมันทำไปแล้วอะมันจะพูดอะไรได้นอกจากคำว่าขอโทษ ภาพถามว่ารถ
มันมาแรงมันเขาบอกมันมีสัญญาณไฟแดงเขาบอกมันผ่าไฟแดงมาไม่จริง
เพราะผมเพิ่งผ่านมาเองแยกนั้นอะ มันเป็นไฟกระพริบ ไฟเหลืองๆอะ
มีเขียวเหลืองแดงนะมันเป็นกระพริบเหลืองเหลืองเหลืองว่า ผ่านได้เลยทำนองนี้แล้วมั้งผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้นะสัญญาณจราจรมันเป็นยังไงอะ มันเป็นมันเป็นไฟเตือนเขาเรียกว่าไฟเตือนนั่นแหละ ใช่เออเหมือนเหมือนเหมือนไฟเตือนแต่มันไม่มีไฟแดงไฟเขียว ถ้าไฟแดงไฟเขียวเรารู้เข้าใจไหม แล้วส่วนตัวมองเห็นไอ้เชือกสลิง ถามว่า สายสายสลิงมันเป็นสีขาวถูกป่ะพอมันโดนแสงอะมันก็ไม่มีใครเห็นหรอกถามว่าน้องมันไปเร็วขนาดนั้นน่ะถ้ามันเบรกมันก็คิดในใจว่าถ้ามันเบรกกระทันหันมันก็คว่ำอยู่ดี ถ้ามันที่มันรอด
ไปเนี่ยเพิ่งมองมันมองมันมองไม่เห็นสลิงเพื่อจะเอาตัวรอดไงเพื่อนเข้าใจปะ เพื่อจะเอาตัวรอดอะ คือว่ามันมองไม่เห็นสลิงไงถ้าไม่เห็นสลิงมันก็คงจะยอมคว่ำตั้งแต่ทีแรกถูกต้องไหมเห็นคันซ้ายมือว่าที่ว่ามันเบรกทันเห็นไหมเพราะไม่เห็นสลิงก่อนไงที่ว่าออกที่ฉีกออกไปซ้ายมือ นั่นแหละเพราะมันเขาเห็นก่อนแต่ว่าไอ้คนที่มันมาเร็วๆมันมองไม่เห็นจริงๆเพราะว่าสายสลิงกับแสงอาทิตย์เนี่ยพอมันส่งหากันมันมองไม่เห็นเลย ผมจะบอกให้
ตอนนั้นเข้าสายเอเชียแล้วครับผมเข้าสายเอเชียแล้วที่น้องมันเกิดอุบัติเหตุกันนะ
กลับก่อนแล้วกลับก่อนแล้วคือว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็บอกน้องว่าแต่น้องมันยังไม่กลับกัน
เพราะน้องมันรอเคลียร์ยอดบริจาค นะครับแล้วก็มันมีพวกเพจว่าบริจาคได้หมื่นหกนะครับ
ผมถามกลับกัน หมื่นหก เข้าใจป่ะครับมันแสนหกครับไม่ใช่หมื่นหก นะครับ
ที่ผมเนี่ยเวลาไปทำเนี่ยเป็นแสนแสนทั้งนั้นครับเงินขึ้นแสนทั้งนั้นครับ
อย่างล่าสุดก่อนก่อนวันอาทิตย์ก็ไปวันศุกร์ที่ไปบริจาคให้กับโรงเรียนได้ไปแปดหมื่น
นี่ก็ได้แสนหก แต่แปดหมื่นนี่ไปน้อยไปกันไม่กี่คันเองไปไม่ถึงร้อย
ไอ้พวกภาพนอนพวกภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคือว่าผมก็ไม่รู้จะไปแก้ตัวยังไงเข้าใจป่ะ
คือว่าจริงแล้วน้องมันที่มันนอนอย่างนั้นมันขับช้านะครับไม่ได้ขับเร็วนะ
เพื่อมันจะเอารูปกันถ้าขับเร็วรูปมันถ่ายไม่ติดหรอก ต่อให้เป็นตากล้องยังไงมันก็ถ่ายไม่ติด
แล้วก็รูปไฮโลรูปไฮโลอีกเห็นไหม จะมีรูปที่เล่นไฮโลกันด้วยเห็นไหม
อันนั้นไม่ใช่ทริปบุญนะครับมันเป็นเอาภาพเก่ามันไปดึงภาพเก่าจากไหนมาผมไม่รู้เข้าใจป่ะ
แต่ว่ามันน่าจะเป็นทริปที่ว่าไปขี่รถเล่นกันธรรมดาตามน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเพราะบรรยากาศเหมือนน้ำตก

ว่ามันมันมันมันก็มีนอนขี่เพื่อเอารูปอะมันมีทุกทริปแหละ
เราก็พูดไม่ได้ว่ามันมีหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้เห็น
แต่แต่แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็น่าจะมีอยู่แล้ว

ถูกป่ะ ตอนนั้นนี่คือยังไงถนนก็อาจจะโล่ง
ทูที ก็คือดูรอบข้างหมดแล้ว
แล้วก็ถ้ามันถ้าไม่ดูรอบข้าง

ใช่มีประสานหน่วยงานก็มีพี่ตำรวจ
พี่ตำรวจไม่ได้รับเงินเลยนะแม้แต่บาทเดียวพี่ตำรวจเขาก็ไม่รับ
ขนาดซื้อเอ็มให้เขาเขาบอกว่าพี่ไม่เอา
พี่มาดูแลพวกมึงผู้ใหญ่เขาแจ้งมาว่าพวกมึงจะมาทำบุญวัดนี้
พวกพี่เขาพูดแบบนี้เลยเขามาดูแลหมดแต่ขากลับอะเขาไม่ได้ดูแล
เพราะมันแยกกันกลับ มันคนละเขตกัน
เข้าใจไหมชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทองอะไรเงี้ยมันคนละเขตกัน
มันคนละสพอกัน เราไม่ได้แจ้งทางขากลับไว้ไง
แต่ขาไปพวกน้องๆมันแจ้งไว้หมดแล้ว
เราไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ใช่กลุ่มมันเยอะเฉย
ประกาศนะครับประกาศโพสต์ประกาศอะไรหมดเรียบร้อยแล้วว่า
คือแบบว่าให้ดูแลตัวเอง อย่าพยายามอย่าห้าว
เข้าใจว่ามันมันมันห้ามไม่ได้หรอกคนอะเข้าใจป่ะขนาดรัฐบาล
แม่งบอกว่าไงอะมึงห้ามชุมนุมห้ามประท้วงแม่งยังออกมาชุมนุมประท้วงกันเลยเราถามกลับกันมันห้ามกันไม่ได้หรอก ผมพูดถูกปะล่ะ ตอนนี้มันมีกระแสสังคมออกมา นั่นสังคมผู้ดีแต่เขาไม่เคยทำเหี้ยหรอก

แม้ก็ อันนั้นผมไม่สนใจครับผมไม่สนใจหรอกพวกนั้นอะมันผมไม่ได้มองบรรยากาศนะแต่ผมมองแค่ว่าแบบว่า
พวกมึงเคยทำได้อย่างพวกกูหรือเปล่าแม้แต่ข้างคนข้างถนนเนี่ยมึงเคยเอาเงินไปให้เขาไหม
มึงเคยหยิบยื่นให้เขาบ้างไหม ผมถามกลับกันแค่นี้พอ ผมทำเนี่ย
ผมทำด้วยใจบริสุทธิ์ผมอยากจะทำคือผมทำคือที่ผมจัดทริปแบบเนี้ย
คือว่าน้องๆมันชอบกันถ้าเรา เราชอบแบบจุดเดียวกันอย่างเงี้ย
มันก็อยากจะบริจาคถูกต้องไหมเออเฮียไปแบบนี้เว้ย
เข้าใจป่ะ มันเป็นแบบนี้มากกว่า
จัดอีกผมจัดอีกแน่นอน
ผมจะขี่มอไซค์ตามร่อนหาคนข้างทางข้างถนนแล้ว
ก็คือว่ามันได้เป็นข้อคิดของเราด้วย ได้ปรับปรุงกลุ่มให้มันดีขึ้น
ก็ขอโทษแล้วกันที่ทำให้ความเดือดร้อนขอโทษแล้วกันที่เป็นขยะสายบุญขอโทษ
ขอโทษพวกโลกสวยแล้วกัน นะครับแต่อย่ามาโลกสวยครับผมบ้านผมไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์